ตอนรับลอตเตอรี่อะใครจะไปได้ดูหกตัวแล้วแผ่นพูดพูดก็พูดเถอะ
เขาก็จะ ดูแค่สามตัวหลังว่าเออได้เลขนี้แล้ว จริงป่ะ ใช่ เออ
แต่เราไม่เห็นไม่ ได้ไม่ได้มานั่งจดหรอกว่าหกตัวคืออะไร อืม
ชุดนี้นะครับคือเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่ ในวันที่เกิดเหตุใส่เสื้อตัวนี้ แล้วก็รับลอตเตอรี่จากแม่ค้าซึ่งคุณครูได้สั่ง
ลอตเตอรี่มาจำนวนสี่ชุดเอาไปให้กับ คนอื่นๆได้ดูว่าเลขนี้มันหายาก ซึ่งเป็น
ซึ่ง ห้าสองสาม หลาย ๆ ท่านจะถามคุณครูเสมอว่าทำไมจำเลข หก ตัวได้
ในการไปรับลอตเตอรี่ครั้งนี้เป็นการสั่งจองล่วงหน้า
ซึ่ง ห้าสองสาม มันคล้ายทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ ของที่บ้านที่โดนรถขยะของเทศบาลชน
แล้วคุณครูก็เลยจำได้ แล้วก็มีคนเห็นอีกหลายคน
จำเลขได้ไหมมีเลขอะไรมั่งพูดเลย
คือตัวบนเนี่ยจะมี ห้าสามสามเจ็ดสองหก แล้วก็ตัวมาก็จะเป็นทะเบียนรถ คือ สี่เจ็ดศูนย์ แปดแปดห้า แล้วก็หนึ่งสอง
มีชุดละหกร้อยสองชุด คือเลขมงคล คือเจ็ดสองหกกับหนึ่งสองหก เลขอะไรครับ

กับแปดแปดห้าเนี่ยชุดละห้าร้อย กลับมานั่งทบทวนเหตุการณ์ดูว่าว่าเราเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ที่แท้จริงหรือไม่

เพราะพี่เห็นแค่สามตัว พี่ไม่เห็นสามตัว ไม่ได้ไม่ ได้เห็นทั้งหกตัวไงไม่ได้ดูไง อ๋อ
ทีนี้ไอ้คนที่ มันขาย ลอตเตอรี่อะมันก็ยืนยันว่า มันไม่เป็นของใครแล้วมันเป็นของอาจารย์แล้วหนูนะยืนยันได้เพราะหนูว่ามีต้นขั้วไม่ จำเป็นเลย
แล้วหนูก็เด็ก ไปให้อาจารย์โดยเฉพาะอืม
แต่ทีเนี้ยตำรวจเขาก็ถามว่าอาจารย์ต้องแน่ใจนะว่าอาจารย์ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์
บอกอาจารย์ไม่รู้ไม่ แน่ใจหรอก เพราะว่าอาจารย์เนี่ย สั่งเจ็ดสองหกไว้ แล้วมันก็ส่งไลน์มา อืม เออเนี่ย
แต่รายเนี้ยแต่ตอนรับลอตเตอรี่อะใครจะไปได้ดูหกตัวแล้วแผ่นพูดพูดก็พูดเถอะ
เขาก็จะ ดูแค่สามตัวหลังว่าเออได้เลขนี้แล้ว จริงป่ะ ใช่ เออ
แต่เราไม่เห็นไม่ ได้ไม่ได้มานั่งจดหรอกว่าหกตัวคืออะไร อืม
อียี่ปัวมันก็ยืนอยู่นั้นมันก็ยืนยันว่าส่งต่อมือเราบอกเออใช่ที่ส่งต่อมือนั่นคือ
เจ็ดสองหกแต่ไอ้ห้าสามสามเจ็ดสองหกเนี่ยอาจารย์ไม่เห็น เจ็ดสองหกเนี่ยมัน มี แต่ลอตเตอรี่ที่บ้านไม่มี นึกออกไหมอ๋อ เออ เออ